นะคะมีน้องหมาตัวหนึ่งค่ะที่จังหวัดพังงา
เขาไปติดอยู่ในท่อท่อระบายน้ำ
ติดนานด้วยนะสามวันนอนแช่น้ำอยู่แบบนั้นนะคะ
และสุดท้ายก็มีวัยรุ่นเมืองพังงา
เป็นวัยรุ่นทำดีใจดีลงไปช่วย
ใช่ตาเปียกมันแล้ว มันเนี่ยแต่คือเส้นหมดดี ป้อมเลยครับ
โถ โถโ ถเจ้าดำ นอนลง นอนลงละ

เจ้าดำนำโชคอย่างนี้ดีกว่านะ
ติดอยู่ในท่อถึงสามวันนะคะ
สุนัขจรจัดพันธ์ไทยเพศผู้อายุประมาณนี้หกเดือนเท่านั้นเอง
ได้รับการช่วยเหลือจากนายเดชานนท์
ไพรสุวรรณอายุยี่สิบหกปี
ลงทุนมุดเข้าไปในท่อระบายน้ำคลองพังงา
บริเวณหน้าเขื่อนน้ำล้นหมู่ที่สามตำบลถ้ำน้ำผุด
ไปช่วยสุนัขสภาพเขาค่อนข้างบาดเจ็บนะคะ
แช่อยู่ในท่อระบายน้ำสามวัน
ร่างกายอ่อนเพลียค่ะ
ขณะที่สัตวแพทย์ร่วมกับปศุสัตว์อำเภอพังงาไม่รีรอนะคะเข้า
ไปตรวจอาการแล้วก็ให้ความช่วยเหลือ
โดยมีชาวบ้านจำนวนหนึ่งร่วมเป็นกำลังใจอย่างใกล้ชิดค่ะ
โอ้เจ้าดำเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะ
เขาก็นอนนิ่งนะด้วยความอ่อนเพลียด้วย
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้กลัวคนอื่นด้วย

สัตวแพทย์ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าสุนัขนี่อ่อนเพลีย
ไม่สามารถยืนได้ด้วยตัวเองนะคะ
ก็เลยฉีดยาแก้อ่อนเพลียให้แล้วก็นำนมให้กิน
ด้วยความสงสารพลเมืองดีนะคะอย่างนายเดชานนท์
ช่วยแล้วก็อาสารับไปเลี้ยงเลยนะ
แล้วก็ถึงแม้ว่าที่บ้านจะเลี้ยงสุนัขไว้เจ็ดตัวแล้วก็ตาม

เขาก็เลยเป็นคนใจดีนะคะ